มหกค่ะหยิบปืนแม่มาเล่น

ซ่อนไว้อยู่ในตู้เสื้อผ้าเอาออกมาเล่น
หลังจากนั้นทำปืนลั่นค่ะใส่คางตัวเอง
เสียชีวิตอยู่ในบ้านพักนะคะ

แม่เป็นคนมาเห็นศพร้องไห้แทบขาดใจเลยนะคะ
ลูกชายเนี่ยเสียชีวิตคาเก้าอี้ในห้องนอนชั้นสองของบ้าน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบห้า เมษายนค่ะ
ส่วนผู้ตายนะคะชื่อว่านายกิตติทัศน์
หรือน้องทัศน์อายุสิบแปดปี

ใต้คางมีรอยถูกยิงกระสุนทะลุศีรษะ
ส่วนเพดานมีรอยกระสุนหนึ่งรู
ในห้องนอนพบปืนขนาดสิบเอ็ดมมอยู่ใต้เตียง
วันเกิดเหตุน้องทัศน์อยู่บ้านกับพ่อ

น้องทัศน์นั่งเล่นอยู่ในห้องนอนของแม่ที่ชั้นบนนะคะ
ขณะเกิดเหตุคาดว่าน้องทัศน์ไปหยิบปืนของแม่ในตู้เสื้อผ้า
ปืนมาจากไหนมาจากคุณตาคุณตาเอาให้แม่ไว้ป้องกันตัว
คาดว่าน้องทัศน์เอามาเล่นแล้วเกิดทำปืนลั่นค่ะ

ช่วงเกิดเหตุเป็นช่วงบ่ายแต่ไม่มีใครรู้
แม้กระทั่งคุณพ่อเองคุณพ่ออยู่ด้วยกันนะคะ
คุณพ่ออยู่ชั้นล่างแต่คุณพ่อเปิดเพลงเสียงดัง
พ่อบอกว่าได้ยินเสียงปืนเบาแต่ไม่ได้เอกใจ
ไม่ได้ขึ้นไปดูกระทั่งแม่กลับมาบ้านช่วงเย็นค่ะ
ถามหาลูกชายกับพ่อเพราะรู้สึกว่าลูกเงียบผิดไปปกติ
แล้วตัวเองก็ขึ้นไปพบบนห้องนอนของตัวเองเนี่ยนะคะ

ผู้ตายกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ต
กำลังจะขึ้นชั้นมห้าเป็นเด็กดีเรียนเก่ง
เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้า ถึง สี่จุดศูนย์ศูนย์ เกือบทุกเทอมเลย
ล่าสุดศพของน้องทัศน์อยู่ที่นิติเวศนะคะ

เนื่องจากต้องรอแพทย์ชนสูตรอย่างละเอียด

จะนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาอิสลาม
ส่วนทางคดีตำรวจลงความเห็นว่าเป็นอุบัติเหตุ
หากทางโรงพยาบาลวัชิรภูเก็ตชนะสูตรเสร็จเรียบร้อย
ก็จะให้ญาตินำศพออกไปประกอบพิธีทางศาสนาได้ค่ะ